นี้เราจะไปดูการค้นพบล่าสุดของนักวิทยาศาสตร์กันบ้างนะครับ
ซึ่งเป็นตัวร้ายที่สำคัญของเรื่องได้นะครับ
ซึ่งหลังจากที่นักวิทยาศาสตร์ขุดพบฟอสซิลของญาติ

ล่าสุดก็พบว่ามันมีสมองที่ชาญฉลาด

จนทำให้มันกลายเป็นนักล่าชั้นยอดครับ
นักวิทยาศาสตร์ได้ขุดค้นพบฟอสซิลของไดโนเสาร์ที่ชื่อว่า
ในทะเลทรายห่างไกลของอุสเบกิสถาน
ในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้า
โดยนักบรรพชีวินวิทยาแห่งสถาบันสมิทโซเนียน
ระบุว่าฟอสซิลที่พบและรวบรวมได้เป็นของไดโนเสาร์

เอเชียกลางเมื่อประมาณ เก้าสิบ ล้านปีก่อน

และใช้ระบบดิจิทัลสร้างสมองจำลองแบบ สาม มิติ
รวมทั้งระบบประสาทแล้วก็เส้นเลือดภายใน

มีความสามารถทางการได้ยินเป็นเลิศ
โดยเฉพาะเสียงคลื่นความถี่ต่ำ
ขณะที่สมองของมันก็มีการพัฒนาอย่างซับซ้อน
ทำให้มันฉลาดและมีประสาทสัมผัสดีเยี่ยม
ก่อนที่มันจะมีวิวัฒนาการขนาดลำตัว
จาก สามถึงสี่ เมตร น้ำหนักประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม
ที่มีขนาดความสูงถึง สิบสาม เมตร และมีน้ำหนักถึง เจ็ด ตัน
ซึ่งได้กลายเป็นนักล่าที่น่าเกรงขามแห่งยุคไดโนเสาร์ครับ